น้ำท่วมครับคุณผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้เนี่ยชลบุรีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมง
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมหลายพื้นที่เนี่ยน้ำท่วมระดับเอวครับ
โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอบางละมุงเดี๋ยวให้ดูฮะ ตกต่อเนื่องนี่คันนี้ ค่ะ
ฝากระโปรงหน้าค่ะ เกินครึ่งคันครับ
คันนี้จมน้ำแบบนี้เลยเป็นถนนสูงวิทย์พัทยาใต้
ถนนเลียบหาดพัทยารวมไปถึงถนนเส้นเลียบทางรถไฟ
ค่ะ โอ้โฮ ถ้าสูงหน่อยก็เมตรนึงอะ รถยนต์บางคันครับที่ขับลุยน้ำดับเลย ไม่รอดครับ อืม ค่ะ
ส่วนนี่บรรดาคนที่เดินเท้ากันก็ต้องลุยน้ำท่วมระดับเอวเลย
ส่วนพื้นที่อำเภอศรีราชาเนี่ยน้ำท่วมถนนแล้วก็บ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะ
ซอยโรงเป็ดชุมชนตลาดฉลองครับและเขตเทศบาลเมืองศรีราชา น้ำท่วมสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซน
คนก็ต้องเก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงไว้ก่อน
แต่ทางนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศรีราชาและเจ้าหน้าที่ครับไม่ได้นิ่งนอนใจนะลงไปช่วยเหลือชาวบ้านด้วย ค่ะ
เมื่อเช้านี้ครับทีมข่าวไปสำรวจดูในเมืองพัทยา
แห้งแล้วอาจจะ มีเป็นแอ่งนิดๆนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็แห้งแล้วเออ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เมืองพัทยาเร่งทำความสะอาดตามจุดต่างๆครับ
โอ้นี่คือเป็นสภาพหลังจากน้ำแห้งเนาะ
ก็จะเหลือขยะหน่อยหนึ่ง เออ ใช่ค่ะ นี่นี่จากพัทยา
ครับ ครับ พาไปดูที่นครนายกหน่อยไหมคะ นครนายกเนี่ยฝนตกหนักช่วงสักประมาณตีสามตีสี่อะคุณผู้ชม เออ
พื้นที่เทศบาลเมืองนครนายกดูสิน้ำมันมาขังแบบนี้ระบายออกไม่ทันนะคะ
ท่วมตรงสี่แยกใต้ฟ้าแล้วก็ถนนในโรงพยาบาลนครนายก
เคลื่อนย้ายผู้ป่วยนี่ลำบากเลยนะ ก็นั่นน่ะสิเราก็เอ๊ะตรวจสอบไปว่า
เมื่อสักครู่นี้ตรวจสอบไปแล้วนะคะ น้ำเนี่ยลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเหมือนกันนะคะ ครับ อ่า
ทีนี้ไปดูที่สมุทรปราการคุณผู้ชมฮะมีหมู่บ้านเสรีวิวถนนเทพรักษ์อำเภอเสาธงเนี่ยแหละครับ
ก็น้ำท่วมแบบนี้เลยประมาณสักหัวเข่าระดับหัว เข่านะ สามสิบถึงห้าสิบ เซน ค่ะ
ไอ้ท้ายหมู่บ้านนี่แหละเป็นที่ลุ่มต่ำระดับน้ำสูงเกินหัวเข่าไปละ
จะลุยน้ำเข้าไปก็ลำบากหน่อย
โอ้โหลุงคนนี้ขี่จักรยานมา

ทางอบตบางเสาธงครับนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่

มีชาวบ้านคนหนึ่งที่ประสบภัยน้ำท่วม
ลุงวิเชียนลุงวิเชียนนี่โอดครวญเลยนะตัดพ้อเลย

ไม่เคยเจอแบบนี้ไอ้ครั้งนี้เขาบอก
หนักสุดละหมู่บ้านเสรีวิวเนี่ย
พาไปที่กิ่งแก้วซอยสามสิบคุณผู้ชม
ตำบลราชาเทวะยังอยู่สมุทรปราการนะ

บริษัทมีอยู่สิบบริษัทเลย

ต้องเอารถกระบะคุณผู้ชมมารับส่งพนักงาน

ก็เข้าไปไม่ได้ ต้องมานั่งกระบะแบบนี้อ๋อ
แล้วเดี๋ยวดูภาพนะคือพนักงานอะ
สาวก็ต้องนั่งท้ายกระบะกัน
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาต้องเอารถไปจอดที่ปั๊ม

น่ะเมื่อกี้ภาพอ่านี่เอาให้ดูนะคะ
โอ้โห น้ำมันเต็มแบบนี้เลย
ตรงนี้พิกัดนี้อยู่ที่อะไรนะกิ่งแก้ว
ซอย สามสิบ ใช่ไหมเออ กิ่งแก้วซอย สามสิบฮะ ที่ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลี
แม่จะเห็นเสาไฟกินรีหรือเปล่า เอ๊ะ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงราชาเทวะนึกถึงเสาไฟกินรีมันมีภาพด้านนอกอยู่นะคะคุณผู้ชม

สามสิบอะนะ อ่านี่ไง ทางขวาเนี่ยเสาทางขวาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
คือข้างนอกอะดูแบบน้ำไม่เยอะเท่าไง ครับ
แต่พอไปในซอยแล้วแบบน้ำท่วมเลย
แสดงว่าในซอยอาจจะลุ่มต่ำหน่อยนะ

แฟนข่าวคนไหนอยู่สมุทรปราการอยู่ชลบุรีอยู่ไหนก็ตามรายงานมาหน่อย
จะได้รู้กันว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์มันดีขึ้นหรือยัง
ใช่เอาใครที่ดูอยู่แล้วก็จะส่งข้อความมาบอกทางไลน์ก็บอกได้เลยนะคะ
หรือว่าดูอยู่ผ่านทาง Facebook ทางทาง YouTube Live บอกได้เหมือนกันครับ
แล้วก็มีวิธีลุยน้ำท่วมคุณน้ำแข็ง
ก็นี่ไงถกขากางเกงขึ้นถอดรองเท้าออก
อันนี้ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ดูพี่คนนี้อะอุ๊ย
ถามว่าพี่จะไปซื้ออะไรซื้อเบียร์

โอ้โหนี่เขาเอาเก้าอี้เหมือนเก้าอี้ซักผ้านะ

มาทำเป็นรองเท้าเหมือนเดินกะลานะคุณน้ำแข็ง

ก็น้ำไม่แห้งแต่ว่าคอแห้ง
อยากไปซื้อเบียร์ก็ต้องลุยออกไปแบบนี้แหละฮะ
ชาว เน็ตมาคอมเมนต์ชื่นชมกัน เอาไปร้อยคะแนนเลยนี่ความ เออเออเออ
ความพยายามในการทรงตัวก่อนจะไปซื้อเบียร์ได้ดีมาก

หลังจากที่กินไปแล้วจะออกไปซื้ออีกคงยืนไม่ไหวแบบนี้นะคะเนี่ย
คนไปคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ ครับ
คุณผู้ชมยังรายงานเรื่องสถานการณ์น้ำมาได้นะคะ
อยู่พื้นที่ไหนเนี่ยบอกกันเข้ามาได้ว่าน้ำท่วมไหมแล้วก็เป็นยังไงบ้างอะนะ